ไปดูความน่ารักของเพื่อนซีกันบ้าง
เพื่อนซีที่ว่านี่คือนกกับแมวคุณผู้ชม
เวลาแมวที่มันสะบัดหางดุ๊กดิ๊กนกมันจะมีปฏิกิริยายังไง

ของมันหรือเปล่ามันก็กำลังค่อยย่องไปเดี๋ยวกัดจะจิกเบาๆว่าหนอนตัวนี้มันต้องตายแน่เลยอวบอ้วนทีเดียว

แล้วปกตินะตำแหน่งจะต้องเป็นแมวนะที่ตะปบนก

แต่อันนี้ตำแหน่งผิดหรือเปล่า?

ส่วนใหญ่แมวเวลามันเห็นขนนกใช่ไหม
มันเหมือนกับว่าไปสะกิดตุ่มสะกิดต่อมอะไรสักอย่างหนึ่

มือมันจะเตรียมตะปบแหละมันจะหมอบก่อนใช่ไหม
แล้วมันค่อยแบบปุ๊บระวังนะนกตัวนี้

แต่เป็นเพื่อนกันก็คงจะหยอกกันแหละ